วันนี้มีบรรยากาศเรื่องราวของการชั่งหนักมวย
ว่าคู่เอกนั้นมาพอดีพิกัดติดตามได้จาก
คุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
นี่ผมอยู่กับคู่เอกมุมแดงนะครับหยกวิทยาเพชรสี่หมื่น
เดี๋ยวขออนุญาตถามที่ลูกพี่ก่อน

ก็ฟิตซ้อมมาเป็นเดือนแล้วครับ
ก็เด็กร่างกายดีมากครับ ครับ

ก็ช่วงแรกนี่ซ้อมอยู่ที่ทุ่งสงศ์
โค้งสุดท้ายมาซ้อมที่ค่ายอาจารย์สุรัตน์นะ

ก็แพ้ชนะบ้างครับ

วิทยานี่ต้องดูปลายนะครับ

มาอยู่กันที่มุมน้ำเงินกันต่อนะครับวิศนุพรเพชรปตอสวัสดีครับ
เมื่อเช้ามาช่างน้ำหนักเป็นไงบ้างครับ

ไฟล์นี้การเตรียมตัวฟิตซ้อมนี่ซ้อมที่ไหนครับ
มั่นอกมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ว่าชนะได้
ช่วงหลังนี่เป็นไงบ้างครับฟอร์มการชก
สุดท้ายฝากอะไรถึงแฟนมวยทางบ้านหน่อยวันนี้เชียร์เราแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับ วันนี้ผมทำเต็มที่ครับเออก็วันนี้ร่างกายดีมาก น้ำหนักก็มาพอดีครับ

ต้นก็จับตาดูให้ดีนะครับแหมหมัดกับแข้งหนักมากๆครับ
ต่อกันที่ผลการลดน้ำหนักที่กระดานไว้บอร์ดตรงนี้

เจอกับมาเต็งนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบ

แล้วก็มุมน้ำเงินนี่ลดไปสองปอนด์นะครับ

ก็มาพอดีพิกัดทั้งคู่นะครับ

วันนั้นพึ่งหลวงชนะไว้อย่างเจ็บแสบนะครับ

ก็เมื่อเช้ามาชั่งพอดีทั้งคู่นะครับ
ขณะที่คู่เอกของรายการนี้ครับ

กับมุมน้ำเงินก็มาพอดีเหมือนกันทั้งคู่นะครับ

บ่ายสองถึงสี่โมงเย็นศึกยอดมวยไทยรัฐ

เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ